ผู้ชายคนนี้เนี่ยขับรถมาแล้วก็ไปชนรถที่อยู่ข้างทางอืม

เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจัดการเองเขาดูแลเอง

แต่คุณผู้ชมดูสิตอนที่ตำรวจมาถึงแล้วเนี่ยนะ
รถคันที่เสียหายทั้งสามคันเนี่ยสภาพคือส่วนใหญ่ด้านหลังทั้งนั้นเลย

ที่คุณผู้ชมเห็นข้างหน้าเนี่ยเป็นรถคันที่ชน
หน้ารถก็จะยุบหน่อยหน้ารถก็จะเสียหายหน่อย

เพราะว่าเมื่อคืนนี้ตรงถนนบางนาตราด
กิโลเมตรที่ สามสิบหก ช่องคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพเนี่ยนะคะ
แต่ว่ายังอยู่ที่อำเภอบังปะกงที่ฉะเชิงเศร้า
รถที่โดนชนจอดอยู่ไหลทางสามคันนะ
มีฟอร์ดเรนเจอร์สีน้ำเงินมีเก่งฮอนด้าซิตี้สีขาว
โดนชนท้ายส่วนใหญ่จะโดนท้ายฝั่งขวาที่พังเสียหายนะคะ
แล้วรถคันที่ชนเนี่ยเป็นกระบะอีซูซูสีน้ำเงิน
สภาพเนี่ยค่อนข้างเก่าก็หน้ารถพังเสียหาย
คนขับเนี่ยคือนายจรินอายุสี่สิบสี่ปีค่ะ
สภาพเขาเนี่ยก็ดูเมาแหละครับ
บอกกับรถคู่กรณีที่เขาชนบอกว่าไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมมีประกันชั้นหนึ่งเดี๋ยวผมไปดูแลเอง
เดี๋ยวผมจัดการเองอันนี้คือสภาพเขานะ
พอตำรวจเห็นแบบนี้อ้าวไปจริน

จรินไปเป่าแอลกอฮอล์หน่อยซิอันนี้ตอนมาถึงโรงพัก
ลุ้นกันหน่อยไหมคุณผู้ชมสภาพแบบนี้

ใช่ไงแล้วเดี๋ยวดูพอเป่า อีกรอบอีกรอบ
อะออกมาจะเท่าไหร่คะ
ประกันชั้นหนึ่งเนาะ ครับเขาบอกประกัน

เหล้าที่ไหนมาเนี่ย ก็ จะจะออกจากหน้างานครับแค่กินไป
ประมาณขวดเล็กครับ สี่สิบ สี่สิบขวดเล็กสามคนครับ ขวดเล็กกี่ขวด สาม
คนเดียว คนเดียวครับ แต่ว่าสามคน อ๋อ แต่ว่า

คือเขาก็ตกใจเพราะว่าเป่ามาแล้วเท่าไหร่สองร้อยหกสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

มันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดคือไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เมื่อกี้เขาบอกอะไรนะขวดนึงกินกันสามคนเหรอคะ?

เออแล้วสภาพเขาเป็นแบบนี้
แล้วเมื่อกี้ก็ยังยืนยันว่าผมมีประกันชั้นหนึ่งครับ
ตำรวจนะเห็นแบบนี้คุณจะมีประกันชั้นอะไรก็ช่าง
แต่อันดับแรกคุณเมาแล้วขับต้องโดนแจ้งข้อหานี้ก่อน
แล้วอีกอย่างหนึ่งต่อให้คุณประกันชั้นหนึ่งถูกไหม

เขาก็ไม่ได้รับผิดชอบอยู่แล้ว
แต่ทีนี้พอไปตรวจสอบประกันชั้นหนึ่งไม่มีคุณผู้ชม

อันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ฉะเชิงเศร้า
ทีนี้เขยิบมาหน่อยค่ะคุณผู้ชมพามาดูที่ร้อยเอ็ดหน่อย
อันนี้เป็นอุบัติเหตุกระบะที่บรรทุกน้ำมาเต็มคันนะ
ปรากฏว่าไปชนกับมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงหน้าร้านขายก๋วยจั๊บอะค่ะ

เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บคนนึงนะ
จากการสอบสวนคนขับรถกระบะบรรทุกน้ำอายุประมาณห้าสิบกว่าปี
เขาก็บอกว่าผมขับมามุ่งหน้าถนนเลี่ยงเมืองจตุรพักษ์พิมาร
พอมาถึงตรงนี้ก็เลี้ยวกลับรถข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง
จะส่งน้ำให้กับร้านขายก๋วยจั๊บนั่นแหละ
แล้วมอเตอร์ไซค์สวนทางมาทีนี้ก็เสียหลัก
ถลายลื่นไปกับถนนจนได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจก็เลยขอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์หน่อย
คนขับกระบะไหนดูซิ
ก็ดูยืนได้อยู่นะ ดูยืนได้ดูปกติ
เป่า อันนี้เป่าเต็มที่ อันนี้โอ้โหเต็มที่เลย
ป่องเลยเมื่อกี้ ออกมาจะเป็นยังไงคุณดอมคะ
ลองดูนะคุณผู้ชมลุ้นไปพร้อมกัน
ประมวลผลสักพักนึงนะออกมา สามร้อย

นะกระบะบรรทุกน้ำใช่ไหม ใช่

ถ้ากินน้ำเปล่านี่ไม่ขึ้นมาสามร้อยห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะ

ทีนี้ก็คุมตัวไปโรงพักโดนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ